อย่างวันนี้ในเพจเยาวชนปลดแอบและเพจของกลุ่มแนวร่วม
ก็ได้มีการนัดแนะกันนะคะว่าจะมีการเคลื่อนไหวรวมตัวกันในพื้นที่ไหนกันบ้าง
ในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัด
แต่ว่าทีนี้ค่ะมีอีกหนึ่งเพจนะคะที่ทีมข่าวของเราก็ดูท่าทีกันตั้งแต่เช้า
ก็คือในเพจบัณฑิตธรรมศาสตร์ของราศดร
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ
คือทีมข่าวของเราไปตั้งแต่เช้าค่ะ
เนื่องจากมีการโพสต์เอาไว้ว่าจะมีความเคลื่อนไหวสำคัญ
ก็เลยมีการดูแลรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้น
ผู้ที่จะเข้าพื้นที่ของมหาวิทยาลัยก็จะต้องผ่านเครื่องสแกนเพื่อตรวจสิ่งผิดกฎหมายนะคะ
ทุกคนต้องหยิบบัตรประจำตัวประชาชนออกมาถือไว้ระดับหน้าอก
เพื่อให้กล้องวงจรปิดตรวจสอบว่าผู้ถือบัตรจะมีหน้าตรงกับบัตรหรือไม่
จากนั้นนะคะเมื่อผ่านเข้าเครื่องสแกนมาแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
ก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย
ก็คือเจ้าหน้าที่จะนำบัตรประจำตัวประชาชนเสียบเข้ากับเครื่องอ่านข้อมูล
และลงทะเบียนในระบบคัดกรองอีกครั้งนะคะ
นี่ก็คือมาตรการที่เข้มข้นนะคะก่อนที่จะเข้าไปภายในพื้นที่
คือภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ
จากจะมีบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษา
ก็มีกลุ่มบัณฑิตธรรมศาสตร์ของราศดรมาจัดกิจกรรมด้วยนะคะ
มีการนำสแตนดี้ของบุคคลอย่างเช่นในปรีดีพนมยง
ผู้ประสาทการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองในป่วยอึ้งภากร
อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาวางให้บัณฑิตได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ
แล้วก็มีกิจกรรมการมอบปริญญบัตรจำลอง
แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการยึดไป
ทำให้แก่นนำประกาศยุติกิจกรรมในช่วงเวลาบ่ายโมงตรง
นะคะ นายสุพนัทกิ่งแก้วแกนนำที่จัดกิจกรรมบอกว่าการจัดกิจกรรมในวันนี้
ถือเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อสนับสนุนข้อเรียกร้องสามข้อของกลุ่มราษฎรหกสาม
ยืนยันว่าแม้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาเยอะแค่ไหนก็ตาม
จะไม่สามารถหยุดยั้งการทำกิจกรรมและเคลื่อนไหวได้นะคะ
ถ้ารัฐบาลยังคงใช้ยุทธวิธีเดิมด้วยการเคลื่อนกำลัง
ไปตามสถานที่ต่างเพื่อป้องกันการนัดชุมนุม
รัฐบาลก็จะพ่ายแพ้ต่อประชาชนนั่นเอง
ทางเพจบัณฑิตธรรมศาสตร์ของราศดร
ได้มีการใบ้คำในลักษณะของการเป็นโพสต์ภาพค่ะ

ก็คือภาพดอกมะลิ ภาพปลา ภาพดาราชาย
ใส่เสื้อวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
หลายคนเห็นแล้วก็พยายามจะตีความ

ว่าภาพที่ว่านี้จะตีความเป็นอะไรได้บ้าง
พยางตามที่ได้มีการใบ้เอาไว้
ในเพจบัณฑิตธรรมศาสตร์ของราษฎรนะคะ
คือเขาเหมือนแบบปล่อยข่าวนี้มาสักพักนึง

สุดท้ายจริงเขาก็มีการเฉลยแล้วแหละว่า
มีการเปิดคลิปเป็นคลิปจากในติ๊กต๊อกนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมไปหาดูได้ในทวิตตรงทวิตเตอร์

แล้วก็มีการออกมาพูดคุยกันในประเด็นนี้เหมือนกันนะคะ

มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
หรือบางคนก็มองว่าเป็นการแกล้งกันหรือเปล่า

ก็เป็นไปได้คือตอนนี้เชื่อใจใครไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ
นักข่าวเองก็วิ่งวุ่นไปทั่วประเทศอยู่เหมือนกันนะคะ